ปีนี้มวยไทยมันตก ไม่มีใครดู ในประเทศไทยด้วยไม่มี
ใครดูเพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่กีฬา หลายคน เล่นกันการพนัน
แล้วก็จ่ายกรรมการมันไม่แฟร์ ความจริงนักมวยของเราเป็น
ฮีโร่ถ้าเกิดอยู่เป็นแชมป์ลุมพินีหรือว่าแชมป์ราชดำ
น ส่วนใหญ่ตอน you เสร็จ you กลายเป็นเอ่อคนขับรถตุกๆ
กลัวยาม คือแบบไม่มีศักดิ์ศรีและผมรู้สึกโอ้สงสารมาก
ผมอยากช่วย นักมวยของเรา
ผมอยากช่วยเอ่อค่ายมวยของเรา

สำหรับผมผมเอ่อพยายามมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ ONE เป็นกีฬาจริง ๆ
มวยไทยเป็นเอ่อสิ่งที่ในอยู่ในใจอยู่ในเลือด มันไม่ใช่เอ่อธุรกิจ
พูดความจริงผมตกใจด้วยครับ กลับมา

ผมดูฮีโร่ของเราโอเค ผมจะให้เล่าฟังทุกคนความจริง
ผมไม่ได้เป็นเด็กรวยแล้วว่ามีโอกาส แล้วก็มีเงินแบบนี้ผมต้องก่อสร้างส่วนตัวที่อเมริกา
ผมสอนมวย ผมขี่จักรยานให้ส่งอาหาร ผมทำหลายอย่างที่อเมริกา
แล้วก็พอดีคุณแม่ต้องนอนในห้อง dorm ของผม ตอนนี้โรงเรียนห้องเล็กเล็กเล็กและโรงเรียนไม่รู้
ผมนอนบนพื้นอ่าคุณแม่นอนบนเตียง บนเตียง แล้วก็
ผมจำได้เอิ่มทรมานขนาดไหน แต่พอดีผมมีโอกาสช่วยคน ผมจะช่วยคนครับ
ความจริงนักมวยของเราเป็นฮีโร่ถ้าเกิดอยู่เป็นแชมป์ลุมพินีหรือว่าแชมป์ราชดำเนิน
ส่วนใหญ่ตอน you เสร็จ you กลายเป็นเอ่อคนขับรถตุกๆ หรือว่ายาม
คือแบบไม่มีศักดิ์ศรีและผมรู้สึกโอ้สงสารมากทำไม
เขามาจากยากจน ก็ครอบครัวยิ่งยากมาก ไม่มีโอกาสหนีความจน
เพราะว่าเขาได้เงินดี เพราะว่าเอ่อเรื่องราวของเขาเป็นหนีความจนจริง ๆ
มีบ้านมีรถหลายคันมีเงินสด แล้วก็คือแบบทุกคนนับถือเขามาก
และผมผมคิดว่าโอเค ผมจะก่อสร้างเอ่อนักมวยของเราเป็นอย่างนั้น
และสิ่งที่ผมดีใจมากคือแบบมีนักมวยแบบรถถัง
มีคุณค่าดีๆมากสำหรับ ชีวิตดี
แล้ว นอกจากพ่ออาคุณพ่อคุณแม่ อ่าครูยอดธงเป็นคนที่อ่า สอนผม
ไม่ได้สอนเรื่องในเวทีอย่างเดียว
แต่ความจริงครูยอดธงสอนผมด้วย ก่อสร้างชีวิตยังไงนอกจากเวทีในอนาคต
ผมไม่ได้มีโอกาสเป็นแชมป์หรือว่าอะไรเอ่อเป็นมวยนักมวยพื้นๆ
แต่ผมจำไว้คือแบบครูยอดธงสอนสิ่งที่สอนเป็นเป็นเอ่อเป็นคนดี
อย่าสูบบุหรี่เอ่อเดินตรงๆขยัน มีเอ่อคุณค่าดีๆ มากสำหรับ อ่าชีวิตดี
แล้วแล้วก็เขามีน้ำใจเยอะ และผมเอ่อเป็นคนอย่างนั้นด้วยฮะ
ผมอาจจะเป็นนักธุรกิจลูกศิษย์มวยและ นักมวยแล้วก็ครูมวย
แต่ความจริงผมมีน้ำใจในเยอะ และอยากช่วยคนหลายคน

ก็ความจริงเอ่อสามปีแรกเป็นเอ่อพลาดหมดเลย

ผมคิดว่าอ๋อ เอ่อทุกประเทศมีแล้วก็ทุกเอ่อมีมีอเมริกายุโรปยุโรปมีเอ่อบริษัทกีฬาใหญ่มาก
แล้วก็นี่เป็นแสนล้านเหรียญ
ผมคิดว่าอ้อง่ายเอ่อที่เอเชียเรามี สี่พัน ล้านคน
และเอ่อศิลปะป้องกันตัวเป็นเอ่อประวัติศาสตร์ในในในทั่วเอเชีย
ญี่ปุ่นมีการาเต้ยูโด

ซีลัดที่อินโดและมาเลเซีย
แล้วแบบผมคิดว่าโอเคก่อสร้างง่าย

ทุกคนบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทุกประเทศไม่เอา นักกีฬาไม่อยาก

แล้วก็คุณแม่บอกว่าโอเคเลิกเถอะ

ทำไมไม่ได้เขาไม่ได้เอิ่มให้แรงบันดาลใจแค่บอกเลิกเลย
และตอนผมมาโทรศัพท์เสร็จ ผมคิดดีๆทำไม
ผมก่อสร้าง ONE เพราะว่าผมรักมวย ผมรักอ่าอ่าศิลปะป้องกันตัว
นี่เป็นความรักจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ผมอยากก่อสร้างฮีโร่จริง ๆ ที่ให้แรงบันดาลใจทั่วโลก
จากคุณค่ากับเรื่องราวแล้วก็ฮีโร่
ถ้าเกิดเราก่อสร้างได้ ผมต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ทำ
ไม่มีใครทำระดับโลกหลายปีก่อน
ตอนไปที่อเมริกาผมนึกว่าผมไม่กลับมาเมืองไทย
แล้วก็ก่อสร้างบริษัทที่อเมริกา แล้วมีโอกาส
ผมคิดว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันเอ่อหัวใจมันว่างเปล่า
และคำที่แม่ที่แบบชาตรีตอน you โต you ต้องช่วยคน
แล้วผมกลับมาตัดสินใจกลับมาเอเชียและ

แล้วก็เอ่อก่อสร้าง ONE ที่ให้ ช่วยนักมวยของเราทั่วโลก
ตอนเขาเป็นกลายเป็นฮีโร่คนไทยคนคนคนนักมวยของเรา
จะให้แรงบันดาลใจ เพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่กีฬา
สำหรับผมผมเอ่อพยายามมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ ONE เป็นกีฬาจริง ๆ
ไฟต์นี้ ทุกคนดูนี่เป็นไฟต์จริงจริง
แล้วก็มันแบบโอ้โหมันมากสองสองฝ่าย
ก็ fight สุดยอดจริง ๆ เหมือนแบบมวยไทยสมัยก่อน สามสิบ ปีก่อน
สิ่งที่เศร้ามากอะคือแบบ สิบ ปีนี้ที่ผ่าน

ไม่มีใครดู ในประเทศไทยด้วย ไม่มีใครดู เพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่
นี่เป็น fight จริงจริงๆ แล้วก็มันแบบ โอ้โห
มันมากสองสองฝ่ายเป็นใจร้อยจริง ๆ ถึงถึงแบบยกหนึ่งถึงยกห้าใจร้อย
แล้วแบบโอ้โห ผมดีใจมากครับสองคนเป็นเอ่อเป็นเป็นฮีโร่ครับ
ก็ ONE ลุมพินีจะให้โอกาสเพราะว่าเป็นวันศุกร์เอ่อสี่ชั่วโมงทุกอาทิตย์
จะมีแล้วก็ถ่ายสดทั่วประเทศ แล้วก็ถ่ายสดทั่วโลกด้วย
ไทยสด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจทั่วโลก
ทุกคนมีชาตินิยม ให้แรงบันดาลใจประเทศเราเป็นประเทศสุดยอดจริงๆ
โอเค เราอาจจะมีแชมป์จากยุโรปจากจากอเมริกาด้วย แต่นี่เป็นเหมือนแบบโอลิมปิก
เพราะเรามีประวัติศาสตร์ ห้าพัน ปี แค่ไม่มีใครก่อสร้างจริง ๆ
ฮีโร่จากนักมวยของเราจ่ายเงินจริง ๆ ทุกคนคิดว่า ONE ให้มากเยอะ
โอเคจริง นี่เป็นมากที่สุดทั่วโลกสำหรับมวยไทย
แต่วันนี้เป็นวันแรกอย่างเดียว อนาคตผม ร้อยเปอร์เซ็นต์จะขึ้นราคาขึ้นเรื่อยๆครับ
เหมือนแบบรถถังตอนเขาชกวันที่แรก ชกในมวยเอ่อชกใน ONE สามถึงสี่ ปีก่อนมัน ห้าแสน
ตอนนี้เอ่อผมขึ้นให้เอ่อสี่ล้าน แล้วมีโอกาส หก ล้านด้วย
ถ้าเกิดเขาชนะโบนัสด้วยใช่ไหมถ้าถ้าเกิดเขาเอ่อเอ่อต่อยดี
ไม่มีใครพูดได้ แต่ความจริงผมอยากให้มีโอกาสแชมป์ทุกคน
ถ้าเกิดอยู่อยู่อยู่ในถ้าเกิดอยู่เป็นเอ่อนักมวยมวยไทย แล้วอยู่เป็นแชมป์ใน ONE
แบบ you ชนะ you ป you you ชิงแชมป์แล้วก็ you you ชนะ อย่างน้อยที่สุด you จะได้ สี่ ล้านบาท ทุกคนไม่ใช่ถังอย่างเดียว
คนมีโอกาสเป็นทุกคน ก็ตอนนี้มีแชมป์แชมป์สามสามคน ต่อต่อปีหน้า
ล้านทุกคนสี่ล้านที่เศร้ามากคือแบบที่ผมบอกที่ผมพูด
คือแบบเอ่อนักมวยของเราสมัยก่อน

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีโอกาสขึ้น ONE
ทุกคนมีมีทาง แล้วก็มีโอกาสได้เงินเยอะแบบสุดยอดจริง ๆ
ขึ้นเวทีระดับโลกสำสำหรับแบบแบบ